เพราะกู้ภัยบอกว่ามีลูกแมวต้องการความช่วยเหลือรออยู่ค่ะ

ลูกแมวเนี่ยมันตกลงไปในท่อระบายน้ำแล้วเนี่ยมีฝาตะแกรงใหญ่หนักเนี่ยปิดอยู่ไง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดกาลสินก็เลยช่วยกันงัดฝาท่อตะแกรงน้ำนี่ขึ้นมานะคะ
จุดนี้อยู่บริเวณถนนพิรมช่วงหน้าร้านขายกาแฟโบราณเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
พอเปิดตระแกงขึ้นมาแล้วนี่ค่ะก็ต้องมีคนทุ่มเทยอมเลอะยอมเปลือนิดนึง

มุดลงไปแบบนี้ค่ะเพื่อช่วยค้นหาลูกแมว
มันส่งเสียงร้องมาตลอดตั้งแต่กลางคืนแล้วอะ
สุดท้ายค่ะควานหาจนเจอ
นะคะเนี่ยตามหมาเมียวแต่เหมียวก็มันก็ดื้ออยู่นะ

พี่เขาก็พยายามดึงตัวมันไว้พยายามจับคอ
มันล็อกแล้วก็อุ้มมันขึ้นมา
ได้ยินเสียงไหม นี่มันยังหลับตาอยู่เหรอ?
ตายว่าไม่รู้ว่ามันลืมตาหมดหรือยังนะ
เป็นลูกแมวตัวเล็กนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่

แสบตาเพราะว่ามันอยู่ในที่มืดอยู่ตั้งนานทั้งคืนนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสิบนาทีนะคะในการที่จะจับแมวตัวนี้
แมวเพศผู้ค่ะอายุหนึ่งเดือนสีขาวสลับดำไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อนะ ตั้งชื่อหน่อยไหม ลืมตาแล้ว

อยู่ในท่อมืดแล้วลายเป็นแบบนี้
ขาวดำ ใช่แบทแมนเหรอคะ ไอ้แบทแมน แบทแมนอยู่ในถ้ำ เออเนี่ยมันต้องมีความค้างคาวอยู่นะ เออมันเหมือนใส่หน้ากาก เออใส่หน้ากากด้วยคุณเห็นไหม
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เห็นแล้วว่าตาสองข้าง
มันเหมือนอักเสบไงเพราะมันดูเหมือนกับลืมตาได้ไม่เต็มที่
รักษาต่อก็เลยพาไปหาคุณหมอให้ช่วยดูแลต่อไป
ส่วนใครจะรับเลี้ยงรับอุปการะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงเพราะจริง
แมวคนรักแมวมีเยอะมากเลยนะคะ

ภารกิจเขาทำอย่างเต็มที่ สุด